ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงคัดแยกขยะที่สมุทรสาครนะฮะ
ค่ะคือพนักงานที่นั่นบอกว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใครเจอก็ต้องช็อกอะค่ะ อืม เพราะว่าขยะที่ไปรับมาตามบ้านเนี่ยฮะ
แล้วก็เอามาที่โรงงานคัดแยกก่อนจะไปทำลายอะไรพวกนี้ทิ้งไปรีไซเคิลเนี่ย ค่ะ
มีศีรษะของเด็กทารกเนี่ยมันหลุดมาชิ้นหนึ่ง แล้วมาแค่ศีรษะนะคะ
ซึ่งไม่รู้ว่าส่วนลำตัวจะปนอยู่กับขยะหรือว่าจะมาแค่ศีรษะก็ไม่รู้ อืม
ใส่กล่องมานะฮะกล่องที่เขารับขยะมาจากบ้านนะครับ
นี่ครับเป็นกล่องที่ใส่ศีรษะเด็กทารกเอาไว้นะครับ คนงานที่เห็นเนี่ย
ก็คือพี่คนนี้ฮะที่ยืนชี้กล่องอยู่เนี่ยนะครับนายสำเริงแสงเครืออายุสี่สิบปี
เป็นพนักงานคัดแยกขยะ อยู่ในโรงงานคัดแยกขยะ
นาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเป็นคนแรกที่เจอ ค่ะ
เพราะเขากำลังทำงานคัดแยกขยะอยู่ มันจะเป็นสายพานลำเลียงต่างๆเนี่ย อืม
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะนี่คือเขาเอาขึ้นมาแล้วก็เอามา ใส่ไว้ในกล่อง
ใส่ในกล่องเอาผ้าอะไรรองเอาไว้เพื่อรอตำรวจมาค่ะ
หลังจากที่เจออยู่ในจุดโอ้โหที่เป็นจุดคัดแยกขยะ
ก็คือเจอรวมอยู่กับขยะชิ้นอื่นอื่นที่มันไหลมาตามสายพาน ถูกต้องครับ
คือนายสำเริงเนี่ยบอกว่าศีรษะทารกศีรษะนี้นะครับ
ไหลมาตามสายพานแยกขยะ แล้วมันมาตกตรงช่องที่ของ
ที่ชิ้นไหนเป็นของมีน้ำหนักเนี่ยมันจะล่วงลงมา อ่านี่ไงนี่ไงจุดนั้น
อย่างนี้เห็นไหมเวลาเขาคัดแยกขยะเนี่ยอะไรที่มันเป็นน้ำหนักเบาก็ไปต่อ
จุดตรงนี้ถ้ามีน้ำหนักที่เป็นของหนักมันจะร่วงลงมา ค่ะ
เนี่ยฮะมันก็ร่วงลงมาแบบนี้นะครับ ตรงช่องตรงนี้นะครับ
ปกติพวกขวดแก้วอย่างนี้อันนี้จะร่วงลงมานะครับ
กำลังคัดแยกอยู่ฮะ หัวเด็กเนี่ยร่วงลงมา อืม
คุณรัชพรทีแรกเนี่ยนายสำเริงเห็นเนี่ย
เขาก็คิดว่าอ๋อสงสัยแบบพวกตุ๊กตายางมั้ง
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีตุ๊กตาที่ทำเหมือนเด็กทารกแบบไซส์เท่าขนาดจริงไง
แล้วก็เหมือนจริงมากอะ ตุ๊กตาเด็กเล่นของเล่นหรืออะไรก็ว่ากันไป
คงเป็นอย่างนั้นมั้งก็ไม่คิดอะไรก็ไปเก็บเดินไปเก็บไปหยิบนะ
อ่ามันหลุดจากกล่องมาแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหล่นมาทั้งกล่องนะ
ก็คือหล่นมาเป็นหัวเลยอะ ถูกต้องกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาไปหลอกเพื่อนเล่น
ทำไมตุ๊กตาพลาสติกหรือว่ายางทำไมผิวหนังมันสด
แล้วมีเลือดติดอยู่ด้วย โอ้ย
ก็เลยหยุดเครื่องแล้วไปเรียกเพื่อนมาดูฮะเพื่อนมาเห็น
นี่มันศีรษะเด็กจริงนี่มนุษย์จริงนะครับ
ตกใจกลัวหมดฮะตั้งสติได้ก็เนี่ยครับ
ก็เลยหยิบขึ้นมาก่อนเอาผ้าห่อไว้เอาใส่กล่องไว้
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
เมืองต้นนะครับตำรวจที่มาตรวจสอบเนี่ย
สันนิษฐานว่าศีรษะของทารกคนนี้
น่าจะเป็นทารกที่ครบกำหนดคลอดแล้วนะครับ
คือพอคลอดออกมาก็อาจจะเสียชีวิต

หรือแม่อาจจะแอบเอาไปทิ้งถังขยะ
ไม่ว่าจะยังมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามนะครับ
แล้วก็เลยปะปนมากับรถขนขยะนะครับ
ส่วนลำตัวกับอวัยวะส่วนอื่นของเด็กเนี่ย

โอ้โหเยอะแยะไปหมดที่เขาไปรับมาจากบ้านอะ

ก็ไม่รู้ว่าจะมาพร้อมกันหรือว่ามาแต่หัวก็ไม่รู้
เนื่องจากถูกเครื่องคัดแยกขยะเนี่ย
มันอาจจะตัดขาดแยกส่วนกระจายไปแล้วก็ได้
อันนี้ก็ไม่รู้ นะฮะ ค่ะ

คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ส่วนศีรษะที่เจอก็ต้องเก็บไว้ก่อนอะนะ
ที่เหลือก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกันต่อไป
ทีนี้เราก็อยากรู้นะว่ามันจะสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ไหม

หรือว่ามาจากอำเภอไหนพื้นที่ไหนที่ขนขยะที่มีศีรษะเด็กทารกปะปนมาด้วย
ก็ส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่ไปที่โรงงานคัดแยกขยะนาดีนี่แหละ
ไปสอบถามนายสุราชเสือขำวัยสี่สิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนควบคุมเครื่องคัดแยกขยะค่ะ
คนนี้เป็นคนที่ช่วยนำศีรษะเด็กใส่กล่องเอาไว้ด้วย
เขาบอกว่าหลังจากที่สำเริงเจอศีรษะเด็กทารกแล้วมาบอกเนี่ย
ก็ช่วยกันเอาผ้ามารองเอาใส่กล่อง
แล้วก็ไปไล่ค้นหาตามกองขยะคัดแยกรอทิ้งนะคะ
ไปไล่หาว่าส่วนตัวส่วนแขนส่วนขาส่วนอื่นเนี่ย
มันไปปะปนอยู่ที่กองขยะไหนอีกหรือเปล่า
ก็ไม่เจอหาทุกกองแล้วก็หาไม่เจอนะคะ
เขาบอกว่าทำงานมาสามปีแล้วเพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ทีนี้ถามว่าไล่กลับไปย้อนกลับเส้นทางไปได้ไหม
ว่ามันมาจากรถขยะคันไหนที่ไปเก็บขยะในพื้นที่ไหนมายังไงบ้าง

เขาบอกว่ายากเขาบอกว่ามันยาก
เพราะมันมาจากหลายพื้นที่มาจากสองอำเภอแต่แต่ละอำเภอมันก็มีหลายตำบล
อันนี้เป็นขั้นตอนในการคัดแยกขยะนะคะเขาบอกว่า
เข้าเครื่องก่อนใช่ไหม อ่ามันจะมีสายพานเนี่ยเข้าเครื่องเสร็จปุ๊บสับหยาบไง ครับ
ก็สับให้มันจากชิ้นใหญ่ให้มันเป็นชิ้นเล็กแบบหยาบก่อน
แล้วก็ผ่านสายพานลำเลียงไอ้จุดร่อนดินเนี่ยค่ะคือจุดที่ถ้าเกิดเป็นวัตถุที่มีน้ำหนักมันจะตกลงมา

ใช่ลงมาสู่สายพานคัดแยกเขาบอกว่าไอ้จุดสายพานคัดแยกเนี่ยคือจุดสุดท้ายแล้ว
เขาเลยความเชื่อส่วนตัวเขาบอกว่าน้องคงอยากให้คนเจอ

ลองฟังเสียงนายสุราชเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ยังไม่เจอครับ ตอนนี้ยังไม่พบอะไรเลยครับ
คือเมื่อเช้าอะน้องก็เจอหัวแล้วแล้วก็มี
แล้วก็ไม่เจอแล้วตั้งแต่เช้ามานี่ก็นั่งเฝ้ากันอยู่ก็ไม่เจอครับ เราคิดว่ามันน่าจะมาแบบไหนในลักษณะแบบไหนคือเด็กอาจจะแบบโดน จับมาแล้วหรือ เปล่า อัน นี้
อันนี้ก็บอกไม่ถูกครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมไม่ได้ไม่เห็น
ด้วยไงผมแค่ไปยกออกมาแล้วก็

น้องเขายังตกใจเลยเมื่อเช้า

ก็ดีแล้วที่ว่าน้องเขามาให้เห็น
ดีกว่าไปอยู่ที่อื่น
เราก็แค่เอาไปทำบุญแล้วก็ให้เขาแค่นั้นเอง
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าศีรษะเด็กทารก

มันก็จะถูกส่งต่อไปแล้วก็ไปฝังรวมกับขยะอื่นทันทีเลย
ก็จะไม่มีใครรู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ

ผู้จัดการโรงงานคัดแยกขยะค่ะเขาบอกว่า
ถ้าจะให้ไล่ย้อนไปตรวจสอบว่าศีรษะเด็กทารกนี้เนี่ย
ถูกทิ้งมาจากจุดไหน ยากมาก ครับ
เขาบอกว่ายากมากเพราะขยะเนี่ยมันถูกขนมาจากสองอำเภอ
คืออำเภอเมืองกับอำเภอกระทุ่มแบนค่ะ
แล้วแต่ละอำเภอมันมีหลายตำบลนะคะ
หนึ่งอำเภอเนี่ยก็มีหลายตำบลอย่างคลองมะเดือนาดีเทศบาลเมืองสมุทรสาคร
บางย่าแพรกอ้อมน้อยท่าทรายคลองโยงท่าเสา
นี่คือตำบลทั้งหมดที่ไปไล่เก็บมา
สำหรับมาจุดนี้นะมาที่โรงขยะตรงนี้
ถูกค่ะและแต่ละตำบลก็มีรถขยะประมาณ ห้าถึงยี่สิบ คัน
ในการไล่เก็บขยะมาที่จุดนี้ที่คัดแยกขยะเนี่ย

รวมแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยคันต่อวันค่ะ

ต้องเช็คว่ารถขยะจากจุดนี้มาถึงเวลานี้แล้ว

พอมาถึงปุ๊บเขาก็เอาขยะเข้าเครื่องคัดแยกทันที
มันเป็นลักษณะการทำงานแบบนี้
คาดว่าเด็กน่าจะเพิ่งถูกทิ้งค่ะ
เพราะตอนที่เห็นก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่า
จังหวะที่นายสำเริงไปจับเนี่ยลักษณะผิวหนังก็เหมือนมนุษย์

อยู่ใช่ไหมคะครับเนื้อยังสดอยู่ด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น
การคลอดแล้วเสียชีวิตหรืออาจจะเป็น

ตายแล้วก็กลัวความผิดก็เลยเอามาทิ้งแบบนี้ อันนี้ไม่รู้ เพราะว่ามันมันเยอะเราก็ไม่รู้ว่าคันไหนนะ ไม่รู้ว่ามัน
แบบนี้มาก็ตัดเข้าเลย
คงจะออกกันเองแล้วเด็กตายหรือยังไง
ก็เอามาใส่ถังขยะอะไรแบบทำนองนั้นหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่า
ว่าเหตุผลเขายังไงอะไรยังไงนะครับ
แทนที่จะแบบไปฝังไป อ่าก็

อันนี้มันเผื่อเขาออกกันเองหรือว่าแท้งหรืออะไรเนี่ย

ชาวบ้านในพื้นที่ที่รู้ข่าวก็บอกตกใจฮะ

ก็ได้พูดกันถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ว่าเออพ่อกับแม่ที่ ทำลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะด้วยเด็กเสียชีวิต
กลัวความผิดก็ไม่น่าจะกลัวขนาดนี้ถึงขั้นเอาลูกไปทิ้งถังขยะ
หรือว่าถ้าไม่รักลูกแล้วลูกเกิดมาก็ไม่ควรจะทำแบบนี้
คือบางคนอาจจะบางหลายคนไม่รู้นะคะ

ห่อไปให้วัดอย่างนี้ให้พระทำบุญให้

คุณรักสนุกคุณหาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้เขาเกิดมา

ตอนที่ป้าได้ยินข่าวเนี่ยป้าตกใจไหม โอ้โหป้า

คือเขาจะมีชีวิตหนึ่งชีวิตนะ

เหรอ คิดว่าจิตใจมัน

จะว่าสัตว์ก็ไม่ใช่เพราะสัตว์ก็รักลูกถูกไหม

หนูคิดว่าถูกไหมสัตว์เขารักลูกตัวเป็นคน

แถวพื้นที่นี้มีผู้หญิงแบบว่ามีผู้หญิงท้องหรือมีผู้หญิงต่างด้าวหรือใครท้องบ้างไหม

เพราะรถเนี่ยมันมาจากมาจากตำบลอื่นเราไม่รู้ว่าตำบลนี้มันมีหรือเปล่า

จะว่าใครเขาบอกก็ถามว่าเป็นคนในนี้บอกไม่ใช่แน่นอน
เพราะคนในนี้คนงานในนี้ไม่มีใครท้อง

โชคดีที่ยังมีคนไปเจอไม่งั้นเด็กจะยังไง

ใช่มันเดือดร้อนมากนะคุณมาทำแบบนี้สถานที่ของเขาเดือดร้อน
แล้วอย่างนักข่าวมามาอย่างนี้ก็จะหาว่าแบบคนแถวนี้หรือเปล่าถูกไหม

อย่าทำแบบนี้เลยขอเถอะขอเถอะ
ใช่ค่ะจริงต้องบอกว่าน่าสงสารนะคะ
เป็นเด็กเนี่ยเลือกอะไรไม่เคยได้เลย
นี่เขาเกิดมานี่เขายังไม่รู้เลยว่าชะตาชีวิตเขาเป็นยังไง